ชมนะคะมาร่วมอำลาอาลัยนะคะ
กับการจากไปของภูมิกับชื่อดังคนนี้นะคะ
พี่ออสธีรศักดิ์นั่นเองค่ะเป็นผู้กับชื่อดังช่อง
เจ็ดค่ะเมื่อวานนี้นะคะมีงานสวดพระอภิษฐรรม
นั่นเองนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะนะคะภูมิกับชื่อดังคนนี้
สี่วัดบางไผ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีช่องเจ็ดสีเป็นเจ้าภาพ
พี่แจ๊กรีนก็เป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐไปเนี่ยแหละค่ะ
กราบลาเพราะว่าตอนอาออสแกอยู่แกน่ารักมากนะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้นะคะก็มีดาราทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาร่วมอะไรมากมายค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่อ้ำพัชราภาซึ่งเป็นนางเอกคู่บุญของอาออสค่ะ
ก็ได้ร่วมพิธีสวดพระพิธรรมไปแล้วค่ะ

บอกว่าขอบคุณอาออสมากนะคะกำกับละครทั้งเพลิงพระนางนะ

แล้วก็ล่าสุดนะคะจากศัตรูสู่หัวใจสองเรื่องด้วยกัน

ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะก็มีทั้งอารองเข้ามูลคดีนะคะ
อาหน่อยนัทธนีหรือว่าอาหน่อยปอบหยิบค่ะ
พี่แมนสุปกิจนะคะคุณบิววรพลค่ะ

พร้อมกับภรรยาพี่ฮิวโก้เขาเล่นเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรไง

มีเออิสริยานะคะมีพี่น้ำฝนนะคะ
ซึ่งอุ้มท้องห้าเดือนมาร่วมอะไรด้วยที่นั่งข้างนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงพี่ตุ๊กตานะคะผู้บริหารค่ายกาตนานะคะ
ภายในงานค่ะก็ได้เปิดภาพผลงานการกำกับละคร

มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม เรื่อง เยอะมาก
คือแทบทุกเรื่องคือดังหมดเลยคุณผู้ชมดูสิ
วัวแร้งน้ำลอดลายมังกรทั้งหมดทั้งมวลจนถึงยุคปัจจุบันนะคะ

ว่าอา ออสเนี่ยเป็นผู้กำกับ ที่เป็นที่รักของนักแสดงช่องเจ็ดอย่างมากค่ะทรงหุ่นเทิง พระนาง
ท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจ จนถึง วินาทีสุดท้ายของชีวิตสัมปทาน หัวใจ
ขนาดป่วยค่ะยัง วีดีโอคอลไปช่วยกำกับละครในปีพุทธศักราช

กับการแสดงของนาย ธีร ศักดิ์ได้แก่ และในวัน ที่สิ้นลมหายใจ ค่ะ ภรรยายังเปิดให้ดูตอนจบของละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ
ละครเรื่องนี้พี่ไปทำข่าวนะแกยังบวงสวงอยู่เลย
งานของแกแบบแล้วสุดชีวิตจริงนะ

แล้วก็คือละครตอนจบวันพฤหัสบดีตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ

ตีหนึ่งภรรยา ใช่เหมือนแบบว่าแกอยากจะดูผลงานตัวเองอะค่ะ ละครจบแล้วก็
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะสองนางเอกเด็กปั้นของอาออสนะคะ
ก็คือคุณเอ๊ะอิสริยานะคะแล้วก็พี่น้ำฝนค่ะคือคุณเอ๊ะเนี่ย
เล่นเงาอโศกเรื่องแรกเนี่ยค่ะ ดังเลยนะคะส่วนพี่ฝนเนี่ย ดัง
หลายเรื่องแต่ที่ดังก็คือลูกผู้ชายหัวใจเพชร ค่ะ
เล่นกับพี่ฮิวโก้กับพี่เจมณฑลน่ะ ตัดสายสดือมาให้เลยอะ
เมื่อวานถามอะพี่ฝนบอกว่ายี่สิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะคือทั้งคู่เนี่ย
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะก็น้ำตาปริ่มเนี่ย
ช็อกมากกับการจากไปของอาออสค่ะ ขอบคุณอาออสนะคะ ที่อดทนแล้วก็ตั้งใจกำกับ
เคี่ยวเข็นจนทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นนางเอกแล้วก็เป็นดาราจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงพี่เอ๊นะคะแล้วก็พี่ฝนกันหน่อยค่ะ
ช็อกงงตอนเพื่อนส่งมาว่าพี่ออสเสียเราก็ออสไหนเป็นไหม
เอออ๋อไหนแล้วเขาก็บอกอ๋อผู้กำกับฮะ เป็นพี่ชายอะเขามีความเป็นพี่ชายอะ
เป็นพี่ที่แบบคอยเป็นครูที่เป็นครูคนแรกที่ใจเย็นมาก
พี่ออสยืนดูอยู่ตรงนี้ ตรงไหนสักที่ขอบคุณที่เคยเอ็นดูฝน
แล้วก็ สอนการแสดงแล้วก็อดทนกับนักแสดงคนนี้
จนทำให้นักแสดงคนนี้มีชื่อเสียงขึ้นมา
ให้พี่ออสอยู่ในพบภูมิที่ดีรักพี่ออสค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะพี่แพนเค้กของเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะเวลาสี่โมงเย็นที่วัดบางไผ่เนี่ยแหละค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
และความน่ารักของอาออสก็จะอยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหผลงานละครโด่งดังทุกเรื่องเลยนะคะ
อีกหนึ่งคนคุณภาพของวงการบันเทิงจริงค่ะ